มีหญิงสาวชาวเมียนมาคนหนึ่งเธอถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้คาห้องเช่าที่นครปฐมนะฮะ
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุชัดเจนแล้วว่าคือสามีของเธอ
เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันหลบหนีไปยังจับไม่ได้
คาดว่าทิ้งศพไว้สองคืนแล้วอะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนพบศพในห้องเช่าแห่งหนึ่ง

ไม่ทราบชื่อและนามสกุลนะครับอายุประมาณยี่สิบห้าปี
ไม่มีเอกสารติดตัวเลยนะฮะ สภาพศพคือนอนหงายเสียชีวิตในห้องน้ำนะครับ
ตรวจสอบตามร่างกายเนี่ยพบว่าผู้ตายที่ข้อมือนะฮะถูกสายไฟสีดำ
ซึ่งเป็นสายปลั๊กหม้อหุงข้าวเนี่ยใช้มัดข้อมือเอาไว้จนแน่น
ที่คอพบสายไฟสีดำผูกไว้กับขื่อที่ห้องน้ำ
ส่วนการถูกทำร้ายร่างกายอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
แต่เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุให้มาตรวจสอบเนี่ยคือสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
วันก็ต้องย้อนไปนู่นเลยนะฮะ วันที่สี่วันที่สามนู่นเลยนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่ห้องใกล้เคียงกันบอกว่าที่ห้องพักจุดเกิดเหตุเนี่ย
ทางผู้ตายหญิงสาวชาวเมียนมาคนนี้เขาอยู่กับสามีที่เป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
ที่ผ่านมามักได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อย
ส่วนใหญ่ฝ่ายหญิงจะต่อว่าสามีว่าวันเนี่ยเอาแต่นอนไม่ยอมทำงาน
แล้วก็จะมีการดุด่าสามีอยู่เป็นประจำแต่ฝ่ายสามีก็ไม่เคยสู้อะไรนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าในวันเกิดเหตุจะเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายชายถึงทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต
ตำรวจคาดว่าน่าจะใช้สายไฟเนี่ยมัดมือแล้วก็มัดคอนะฮะ
แล้วก็ผูกโยงไว้กับที่ห้องน้ำก่อนจะหลบหนีไป
ก่อนที่จะมาเจอศพเนี่ยมีเพื่อนบ้านที่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามกันเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากห้องที่เกิดเหตุนะครับ
ทีแรกคิดว่าแมวตายนะ เขาก็เลยปีนบันไดขึ้นไปบนหลังคาเพื่อไปหาซากแมวตายก็ไม่เจอซากแมวนะ
จนเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยลองปีนขึ้นไปดูอีกรอบนึง เพราะมันได้กลิ่นแรงเหลือเกิน
แล้วตัดสินใจลองชะโงกนะจากหลังคาด้านบนเนี่ย เข้าไปดูที่ห้องที่เจอที่มีกลิ่นเหม็นน่ะ
แล้วก็เจอศพนะฮะก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดด้านหน้าห้องเช่าจุดเกิดเหตุ
นี่ย้อนไปนู่นเลยนะฮะสองเมษายน สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
เมื่อสักครู่นี้ หญิงสาวที่เสียชีวิตนี่เสื้อสีแดงนี่นะครับ เดินออกไปจากห้องเช่า
จากนั้นสามีนี่เดินตามไปแล้วนะฮะ สามีคือคนก่อเหตุ ใส่เสื้อสีดำเกงขาสั้นเดินตามไปติด ค่ะ
มีกล้องวงจรปิดร้านค้าแถวปากซอยนะฮะ เวลามันอาจจะไม่ตรงกันนะครับจะเห็นว่าผู้ตายเสื้อสีแดงเดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
โดยมีผู้หญิงอีกคนนึงยืนอยู่คาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกัน แล้วตัวฝ่ายชายเองก็ เดินเลี้ยวไปทางขวา
นี่ตรงนี้นะฮะ ผ่านไปยี่สิบนาที ผู้ตายพร้อมกับสามี ทีนี้เดินข้ามถนนกลับมาที่ปากซอยห้องเช่าพร้อมกัน
ก็ดูเหมือนเดินก็ดูตามปกติดีนี่ที่ชาวบ้านบอกว่าเวลาฝ่ายหญิงผู้ตายเขาไปไหนเนี่ยฝ่ายชายที่ไม่ได้ทำงานอะไรมักจะเดินตามอยู่ตลอด ค่ะ
ก็นี่ฮะก็เห็นเดินตามแบบนี้อันนี้เป็นขากลับล่ะ เป็นช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีสองเมษายนนะครับ
กล้องวงจรปิดวันที่สามเมษายนเก้านาฬิกานะฮะตอนเช้า จะเห็นผู้ตายนี่มาทำงานนะครับเธอทำงานที่โรงน้ำแข็งแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ นครปฐมนะฮะ
ช่วงเย็นสิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ผู้ตายเดินกลับมาที่ห้องพักคนเดียว
จากนั้น อีกไม่นานเท่าไหร่นะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ฝ่ายสามีของเธอ
ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเดินตามกลับเข้าไปในห้อง นี่นะครับ
แล้วพอไปถึงช่วง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สามีผู้ตายก็เดินออกจาก

ตรงนี้นี่แหละที่เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะลงมือฆ่าภรรยาตัวเอง
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในห้องแล้ว แล้วก็เดินออกไปเนี่ยเป็นช่วง
หลบหนีแล้ว เพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะนี่คือช่วงช่วงเย็นสามเมษายนนะ
ไม่มีใครเห็นทั้งคู่อีกเลยในกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นอีกเลย จนกระทั่ง
ได้กลิ่นเหม็นแล้วก็เนี่ยฮะปีนขึ้นไปดูบนหลังคาก็เจอศพ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ วันนี้ที่เราลงพื้นที่ไป
ครับไปที่ห้องเช่าที่ซอยพวงสำลีห้านะครับ ห้องเกิดเหตุ ห้องของ
ผู้ตายคือห้องนี้นะฮะ หมายเลขยี่สิบแปด ยังมีกลิ่นเหม็นอยู่เลยนะ
นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในห้องก็ยังมีอยู่คราบเลือดใน
ห้องน้ำก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ที่ผนังห้องมีข้อความเขียน
เอาไว้ นะเป็นนี่ฮะตัวอักษรภาษาไทย หลายข้อความแล้วฮะ ตัวใหญ่หน่อยก็นี่ฮะ
รักเธอเธอคือหัวใจของฉัน ชาวบ้านที่มาเจอศพคนแรกนะ
บอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้

จนกระทั่งไปเจอต้นต่อว่ากลิ่นมันแรงมาจากห้องเบอร์๒๘
ก็ปีนขึ้นไปดูกันนะครับ

บอกเอ๊ะเขาฆ่ากันตายหรือเปล่าเนี่ย
พอปีนขึ้นไปแล้วเอาไฟฉายส่องลงไปข้างล่างเนี่ย
ที่ห้องเนี่ยโอ้โหเจอศพจริงฮะ

กลิ่นเน่าลอยมาแต่ว่ามันมาเป็นเหมือนลมพัดมาอย่างเงี้ย

ลมพัดมาแล้ว ได้กลิ่นมาหลายวันไหม ใช่ใช่ ไม่

ก็เอาบันไดมาปีนดูบนหลังคาว่าแมวตายบนหลังคาหรือเปล่า
ก็ไม่มีก็เลยก็เลยเดินดูแถวนู้นว่ากลิ่นมันออกจากห้องนี้แหละ อืม

ก็เลยบอกว่าพี่เขาไม่อยู่สองวันแล้วนะ ห้องเนี้ย
ก็เลยพูดเล่นว่าเขาฆ่ากันตายในห้องหรือเปล่า
ปีนเข้าไปก็เลยเอาไฟฉายส่องเข้าไปดู
เขาบอกโอ๊ยจริงด้วยมันฆ่ากันตายในห้องน้ำ
ส่วนเพื่อนข้างห้องนะฮะห้องแบบติดกันเลยนะครับ
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะครับ
บอกว่าผู้ตายเขาเพิ่งมาเช่าห้องอยู่ที่นี่ได้สองเดือนนะครับ
ก็มีสามีมาอยู่ด้วยกันนี่แหละอยู่ด้วยกันตลอด

ส่วนใหญ่ก็คือฝ่ายหญิงจะดุด่าว่า

แต่ที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ไม่เคยมีทีท่ามีพิรุธอะไรนะครับ
หลังจากก่อเหตุเนี่ยทางฝ่ายชายก็หนีหายไปเลย

มีค่ะ ใช่ค่ะ มีปากเสียงกัน ทุกวันไหมครับ?

มันก็นานๆทีนึงได้ยิน ส่วนใหญ่

ที่เท่าที่ได้ยินว่ามันก็ไงเรื่องไง

ใช่ค่ะมันไม่มีงานไม่มีงานไม่ได้ไม่ได้ทำ

ส่วนเพื่อนคนงานของผู้ตายนะครับที่เป็นคนไทยนะครับ
บอกว่าหญิงสาวชาวเมียนมาคนนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ทำงานที่ห้องเย็นที่ราชบุรี
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นครปฐม
แรกไม่มีงานทำก็เลยเห็นใจก็เลยหางานให้
เพราะเห็นว่าฝ่ายของผู้หญิงเนี่ยเขาพูดไทยได้อัธยาศัยดีด้วย
ก็ไปได้งานทำที่โรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งในนครปฐมนี่แหละนะครับ
ส่วนตัวของฝ่ายชายเขาพูดไทยไม่ได้ไม่มีบัตรแรงงานต่างด้าวด้วยนะ
แล้วทุกครั้งเวลาฝ่ายหญิงเขาออกจากห้องเช่าจะไปไหนก็แล้ว
แต่ฝ่ายชายเขาจะเดินตามตลอดเวลา
เขาก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าพฤติกรรมที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยมันโหดเยี่ยม
แล้วก็เป็นอันตรายกับสังคมมาก
เมียเขาคุยดีนะคะพูดไพร้อเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีงาน
เขามาจากไอ้นี่เขาจะมาหางานทำที่นี่เพื่อนเขาแนะนำมา

หาให้เขาทำก็เลยเจ๊หน้าบ้านก็เลยหางานล้น

ทำทำทั้งคู่ไอ้โรงน้ำแข็งเนี่ยแต่

เขาก็ออกก็ทำแต่เมียเขา
ก็อยากให้ตามจับได้ค่ะมันโหดร้าย
เกินไปอะค่ะ แต่ผู้หญิงเป็นคนดีไหม ดี ดีนะดีขยัน ใช่ ใช่ ดีค่ะนิสัยดีมาก ก็ เข้ากับเพื่อน ทุกได้ทุกคนอะ ขยันทำงานเก่งนี่เถ้าแก่ยังชอบเลยไหวพริบก็ดี เออ เขามาหายไปเมื่อไหร่ทำงานล่าสุดเมื่อไหร่ วันที่สามตอนเย็น สี่โมงสี่โมงเย็น เพราะอีกวันโต้อีกวันหนึ่งเขา วันที่สาม เขาเลิกงานประมาณสี่โมงกว่า เขาเข้างานตีสี่

บ่นว่าแบบ มันไม่ค่อยทำงานอะไรอย่างนี้

คดีนี้อยู่ในท้องที่สพเมืองนครปฐมนะครับทุกผู้ชมครับ

ตอนนี้ก็คือสามีของผู้ตายนี่แหละ

ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่า